อากาศร้อนแบบนี้ไม่ใช่แค่คนที่มีผลกระทบนะคุณผู้ชม
ลิงสมก็เหมือนกันคือเดิมทีเนี่ยพอร้อนลิงลงไปเล่นน้ำ
แต่ครั้งนี้น้ำที่เคยเล่นมันสกปรกเล่นไม่ได้
อากาศร้อนทำอย่างไรล่ะเอาไปดูหน่อย ก็ต้องนั่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้แหละ
โถ ลิงก็เดือดร้อนนะต้องทำใจนะ
จังหวัดประจวบคิริขันคุณผู้ชมจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยว
เขาก็จะเดินทางไปแล้วก็ไปถ่ายรูปไปให้อาหารลิงกันนะ
ลิงลนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ลิงก็ชอบลงเล่นน้ำดำผุดดำไหว้คลายร้อนนะครับแต่ว่าปีนี้อากาศร้อนแต่ลิงนั้นไม่ยอมลงไปเล่นน้ำ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีสีเขียวเข้ม เนี่ยมันสกปรก
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งเอาเท้าเอาเท้าลงไปแห่ก่อนอะ
เมื่อสักครู่นี้มีเอามือลงไปแห่แล้วเอามาเลียดมแล้วก็เดินผ่านไปเลย
ลิงก็เลยไม่ลงไปเล่นสักตัวเลยมันมีกลิ่นเหม็นด้วยน้ำมันก็เขียวน้ำมันเน่า
เพราะว่ามันมีทั้งเศษขยะเศษไม้นะแล้วก็ไม่มีใครไปทำความสะอาด
ดูสิคุณมันเขียวขนาดนี้นะฮะก็ทำให้ลิงนั่งแต่มอง
เอามือเท้าจุ่มแต่แบบไม่กล้าลงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ลงไปเล่นคลายร้อนไม่ได้ทำยังไงก็ต้องอาศัยเงาต้นไม้นะครับ
ก็แล้วก็เงาตู้ควบคุมไฟจราจรนี่แหละเป็นที่บังแดดคลายร้อนกันไป
อ้าวลิงก็เดือดร้อนนะ